คุณผู้ชมคะอีกเรื่องที่เราตามกันมาตลอดเลย
คือกรณีนายสุกเกษมคือเขาเป็นชาวอุดร
แล้วเขาก็ไปที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็ตามเพื่อนไปดูเขาตีพึ่งค่ะ
ทีนี้ก็หายไปในป่าในเขานางนอนเทือกเขานางนอน
วันนี้หายไปถือว่าเป็นวันที่หกแล้วนะคะ
ยังคงปฏิบัติปฏิบัติภารกิจตามหาตัวแต่ก็ยังหาตัวไม่เจอนะคะ
คราวนี้เนี่ยเมื่อวานตอนที่ไปตามหาเนี่ยนะ
ไปเจอเท่าเหมือนกับกระดูก
ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือกระดูกสัตว์ถูกเผาอยู่ด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่านับเวลาจากการที่นายสุกเกษม
หายไปตั้งแต่ตีหนึ่งของวันที่๑๓
วันนี้วันที่ สิบเก้า หก วันแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววเลยค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเป็นพันคนเลยนะ
สลับสับเปลี่ยนกันไปปูพรมค้นหากันตั้งแต่ช่วงเช้า
จุดที่เป็นร่องน้ำจุดที่เป็นแนวซอกเขา
ก็คาดว่านายสุกเกษมอาจจะเดินหลงเข้าไปแล้วก็ยังไม่พบ
เบื้องต้นตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเอาไว้สองประเด็น
คือนายสุกเกษมอาจจะตกใจแล้วก็วิ่งหนีตะเลิศ

ตรงนั้นมันเป็นทางลาดลึกลงไปก่อนจะถึงหน้าผาเขานางนอน
แต่ไม่สามารถที่จะส่งเสียงออกมาหรือว่าสื่อสารขอความช่วยเหลือได้

ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยอาจจะเดินหลงเข้าป่าไปแล้วก็หาทางออกไม่ได้
คือนอกจากเจ้าหน้าที่เขาปูพรมค้นหาแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ลงพื้นที่ไปตามด้วยนะคะ
คือได้ยินชาวบ้านตะโกนบอกว่า
มีเจ้าแม่นางนอนมาเข้าสิงร่างชาวบ้านในพื้นที่

นี่เป็นเหตุการณ์ตอนนั้นที่นักข่าวเราถ่ายมาได้
แล้วสิ่งที่ชาวบ้านคนนี้เขาตะโกนนะ

ฉันไม่มีที่อยู่ทำไมไม่ตั้งศาลให้ฉัน
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาไปรอดูก็เลยตกอกตกใจค่ะ
อยากฟังเสียงช่วงนี้เต็มไหมคุณอรัชพรเดี๋ยวฟังเดี๋ยวดูหน่อยค่ะ
ใกล้นี่
ไม่มีแต่อยู่นี่เคย โอ้ยนะใจดาเข้าหนังโทษเลย.
ปกติฐานอยู่ตรงไหน โหลอยู่ตรงนู้นนะ
ปัจจุบันนี้ทำไมไม่มีแต่อยู่
เอาไปออกนะ พ่อบอกที่คนเขาไม่เอาชื่อเลยว่าทำชาติให้เขานะ ไม่เอาชื่อเลย ชื่อแล้วแม่เอ้ย
นั่นบนแล้วนี่ทำแล้วเรานี่นั่งอยู่เอง
ก็บอกยกชาติเรานี่หนังอยู่เอง
ไม่ต้องเต็ดไม่ใช่เต็ดตำรวจว่าไฟไม่โอ้ถือไว้ตั้ง

ไปแล้วเออไปตามไปตามกันไปนั่นแล้วก็รู้

บอกว่าเสียใจที่ห้ามพ่อตัวเองไม่ได้
เพราะว่าตอนแรกพ่อก็บอกกับลูกบุญธรรม
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวเขานางนอนให้ได้
ลูกบุญธรรมก็ห้ามแล้วบอกว่าพ่อมันอันตราย

ตอนนี้ลูกสาวบุญธรรมก็เชื่อว่าพ่อยังปลอดภัย
ทีนี้คุณผู้ชมมีเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่อพปรเขาก็บอกนะว่าการค้นหาช่วงเช้า
เขาไปตรวจสอบแล้วไปเจอกองขี้เท่า

ไปเจอวัตถุบางอย่างสีขาวอะค่ะคล้ายกับกระดูกคน

ซึ่งอันนี้จะต้องส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบต่อว่ามันเป็นหินหรือว่าแร่ที่ถูกเผาไหม้
หรือว่ามันจะเป็นกระดูกของคนที่ศูนย์หายหรือเปล่า

แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการ
ระดมกำลังค้นหาโดยเฉพาะบริเวณตีนเขา
ตรงนั้นมันเป็นทางลาดลึกลงไป
ก่อนถึงหน้าผาเขานางนอน
มันก็มีเรื่องความเชื่อมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคุณอรัชพร
เพราะเขาก็บอกว่าเคยมีคนที่เข้าไปเนี่ย
แล้วเหมือนกับว่าโดนบังตามีผู้หญิงท้องมาบังตา
ขนาดคนที่ศูนย์หายเห็นว่ามีคนมาตามหาแล้ว
พอตะโกนเรียกคนที่ศูนย์หายตอบไปแล้ว
แต่เหมือนกับคนที่มาหาไม่ได้ยิน
อันนี้คือเป็นคนที่เขาเคยศูนย์หายแล้วออกมาเล่าให้ฟังนะ
อันนี้ต้องรอติดตามคือต้องใช้ทั้งหลักวิทยาศาสตร์
แล้วก็เรื่องของศัยศาสตร์ต่อไปด้วย
เอาว่าขอให้เจอตัวเร็วแบบปลอดภัยแล้วกันนะคะ